มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยเขาบอกโอ้โห
ทำไมเดี๋ยวนี้นะปืนผาหน้าไม้เนี่ย
มีกันง่ายจริงนะครับ

ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันสักหน่อยนะครับ

เพราะว่าคนเขาแอบถ่ายไว้แล้วก็จะได้ยินเสียง

เหมือนตะโกนด่าว่ามึงอย่างนู้นอย่างนี้นะคุณนะ
และสักพักหนึ่งควักปืนออกมา
นี่มุมหนึ่งนะที่จะเห็นนะฮะว่า
เขาหัวเสียอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ของเขา
และนี่เริ่มควักนะฮะควักออกมาแล้วฮะ
แล้วก็ตะโกนด่าแล้วก็จะยิงนะครับ

ควักปืนออกมายิงกันง่ายแบบนี้
จนคนอยู่ในร้านต้องวิ่งหนีตาย
บใต้โต๊ะอาหารกันจ้าละวันเลยนะฮะ
นำมาโพสต์เอาไว้และระบุข้อความว่า
ปืนพกง่ายจังจอดรถยิงกันง่าย
โดยไม่สนใจกฎหมายบ้านเมืองนะครับ

คือชายชุดดำคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์
แล้วมีปากเสียงที่หน้าร้านอาหาร
ร้านปลาร้าบองย่านตลิ่งชันนะครับ
แล้วก็พกอาวุธปืนมายิงขึ้นฟ้าก่อน
สร้างความตกใจให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการ
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะขี่รถออกไปนะฮะ
เมื่อกี้ยืนขึ้นฟ้าหรือยิงขึ้นฟ้าหรือยิงตรงนะ
เออต้องต้องดูจังหวะการยิงอีกทีนึงนะครับ

เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืนของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมแล้วนะฮะ
ขณะที่กำลังทำอาหารอยู่ในห้องครัวระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุทราบชื่อว่านายเอกนะคุณนะ
เดินเข้ามาในร้านเดินเข้ามาด้านในเพื่อจะมาสั่งอาหาร
จึงบอกว่าให้สั่งที่ด้านนอก
เนื่องจากจุดที่เข้ามามันเป็นครัวแล้วมันเป็นพื้นที่เตรียมอาหารแล้ว
ทีนี้นายเอกไม่พอใจครับ
และทีนี้มีการพยายามจะเข้ามาทำร้ายร่างกายเขาด้วยนะฮะ
จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากร้าน

นายเอกหวนกลับมาขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้าน
ก่อนจะชักอาวุธปืนยิงชุดแรกจำนวนถึงสามนัด
ส่วนนัดที่สี่นายเอกได้เล็งกระบอกปืนมาที่เขาด้วยนะ
เขาซ่อนตัวอยู่ในร้านนะ
แล้วทีนี้ก็ทำการยิงอีกจำนวนหนึ่งนัด
เห็นไหมคือมันมีทั้งยิงขึ้นฟ้ามีทั้งยิงตรงนะ
ทำให้เขาและลูกค้าที่ใช้บริการอยู่ในร้านเนี่ย
แตกกระเจิงสิครับหนีตายคนละทิศละทางเลยนะฮะ
ขณะที่เจ้าของร้านเองก็ยังบอกอีกนะฮะ
ว่าหลังก่อเหตุนายเอกก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

ทีนี้ตำรวจก็สืบทราบว่าผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมเป็นนักเลงคุณ

ว่าตัวเองมีน้องชายเป็นตำรวจก็เลยไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูล
เพื่ออนุมัติขอสารอาญาตลิ่งชันออกหมายจับ
เพราะว่าทราบตัวบุคคลเรียบร้อยแล้วนะฮะ